กันต่อเมื่อวานหนึ่งเมษายนวันดีปั๊วมากนะคะ
ก็หลายคนเป็นเศรษฐีกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
คนบันเทิงนะคะก็ไม่ใช่ย่อยค่ะเริ่มจากคนแรกเลย
จิ้งหลีดขาวของเราโอ้โห
ก่อนนู้นมาบอกเราว่ามีเครื่องรางของขังของดี

นี่เขาบอกว่ากำไรแก่นมะขามปั้วมากนะคะ
คว้าโชคไปเต็มเลขท้ายสองตัวห้าสองแบบสามใบรวดเด้อจ้า
เช่นเดียวกับอายมนต์สิทธิ์คำซอยนะคะเจ้าพ่อเลขเด็ดค่ะ
วันนี้ก็โพสต์โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เหมือนกันหกใบพร้อมแคปชั่นบอกว่าพ่อหอมปากหอมคอเด้อค่ะ
แล้วเป็นอย่างที่เราเมาส์กันไหมพี่แจ๊คเมื่อวานนี้

เช้าวันหวยออกก็โพสต์คลิป ติดผมสุดแฟชั่นสุดเก๋

ซูมเข้าไปใกล้แผงลอตเตอรี่
เจอเลขห้าสองพอดีพอดี

ปิดท้ายด้วยคุณพ่อใหม่สุดร้อนพี่เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าตัวโชคดีงวดนี้ด้วยหรือเปล่า

ใครถูกหวยเมดาก็คือลูกสาวที่เพิ่งคลอด
ความยาวตัวแรกเกิดเขาบอกว่า ห้าสอง เด้อนะคะ
นี่ไงห้าสิบสองนะคะเซนติเมตร
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ใครไม่รวยใครไม่ปั๊วก็ดูข่าวบันเทิงกันไปค่ะ
มันจะได้ผ่อนคลายความเครียดกันไปนะคะ